พัดถล่มในพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ย หลายพื้นที่พังราบเป็นหน้ากลองครับ
ผู้ชมเห็นจุดแรกก่อนเลยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะนี่แหละค่ะเห็นไหมเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ
รถอีแตนของชาวบ้านถูกหลังคาพัดถล่มลงมาแบบนี้นะคะ
บ้านเรือนโรงเลี้ยงสัตว์ยุ้งข้าว
แล้วในยุ้งข้าวน่าเสียใจมากนะคะเป็นดิฉันน้ำตาตกอะ
เพราะข้างในมีข้าวเปลือกสักประมาณหนึ่งตัน

หมดเลยเปียกหมดเลยพี่เบิร์ตนะคะ
แล้วจะตากเหรอเอาแดดที่ไหน
ใช่ช่วงนี้ ตากใช่ไหมคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สามหมู่บ้านของตำบลดอกล้ำ
อำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
นับไปนับมาหลังจากที่ไอ้เจ้าพายุมันสงบลง
ความเสียหายเฉพาะบ้านเรือนของประชาชนนะ

ได้รับผลกระทบจากพายุถล่มครั้งนี้นะคะ
โรงเรียนเอ่ยก็โดนพัดถล่มค่ะ
อาคารเรียนอาคารอเนกประสงค์อาคารโรงอาหารของโรงเรียน
บ้านโพลงามเนี่ย พังถล่ม
แล้วหลังคาหลุดปลิวไปกับพายุนั่นแหละค่ะ

ถูกน้ำฝนเทสาดเปียกโชคอย่างหนักเลย
นี่ดูสิคะนี่คือภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น
น่ะเห็นไหมฮะ อันนี้ที่ร้อยเอ็ด
ไปดูอุบลราชธานีกันว่าหนักไม่แพ้กัน
เพราะว่าเป็นความเสียหายในพื้นที่ตะบนห้วยขยุง
กับตำบลท่าลาดวารินชำราบครับโดยเฉพาะที่บ้านถ่อนนะฮะ

หลังแรกก่อนเลยที่เห็นเป็นเพลิงขายของพังเอียงลงมาเนี่ยนะ
วารินชำราบใช่ไหมใช่ราบจริงเลยอะราบเป็น ราบจริง
น้ำตาสาววารินของแท้ล่ะอันนี้นะ นะครับทับรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ถัดไปเนี่ยบ้านพังถล่มลงมาทั้งหลังโครงสร้างเอ่ยตัวบ้านเอ่ย
แล้วหลังคาถล่มลงมากองกับพื้นเลยเคราะห์ดีนี่นะฮะนี่นะฮะ
โอ้โหคนในบ้านออกมาได้อย่างบุดหวิดครับ
ส่วนหลังที่สามหลังคาปลิวไปไหนไม่รู้แล้วไปหมดเลยไปทั้งแถบนะฮะ
มาอีกหลังหนึ่งปรากฏว่าโรงรถเนี่ยพังทับรถที่จอดอยู่ครับ
เจ้าของมองด้วยความเจ็บปวดเจ็บปวด
นอกจากนี้เนี่ยพายุยังหอบเอาหลังคาปลิวหายไปอีกยี่สิบหลังคาเรือนได้นะ

คุณยายน้อยวิลาพันธ์ท่านอายุแปดสิบสี่ปีแล้วท่านเล่าบอกว่า
ช่วงเย็นวานนี้นะนั่งเล่นอยู่ที่ชานบ้าน
เห็นมาแล้วพายุมันหมุนพัดมาจากทุ่งนา
มุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านมาทางนี้แหละนะครับ
แล้วลมพัดแรงนะครับพัดหลังคาปลิวหายไป
คุณยายบอกตกใจแทบช็อกรีบหลบเข้าไปในห้องน้ำ
ตอนนั้นยายบอกโอ๊ยคุณนักข่าวเอ้ย
ทั้งเสียงลมเสียงฝนเสียงฟ้าคำรามกันแข่งกันนะฮะ
ขณะที่ลมพายุมาปะทะตัวบ้านอย่างแรงบ้านในโยกในสั่นเลย
บ้านบางหลังเนี่ยยุบตัวนะครับมาทับตู้เสื้อผ้าทับเตียงนอน
เพราะดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
และคุณยายยืนยันด้วยว่าแปดสิบสี่ปีที่ฉันเกิดมาจนวันนี้เนี่ย
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอพายุฝนรุนแรงขนาดนี้ครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากบ้านเรือจะพังเสียหายแล้วนะครับ
พายุยังพัดต้นไม้หักโค้นไปทับเสาไฟฟ้า
ล้มหลายจุดไฟดับสิครับ

แล้วก็แก้ไขพยายามที่จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชาวบ้าน
ส่วนความเสียหายเดี๋ยว ลมสงบฟ้าสงบ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จะมาไล่ตรวจสอบต่อไปนะครับ

ย้ำอีกครั้งถ่ายรูปเอาไว้นะฮะ